เมื่อวานนี้เนี่ยนายกตู่ลงพื้นที่ที่ท่าน้ำนนท์ใช่ไหมคะไปดูเรื่องของน้ำท่วม

วันนี้หัวหน้าป้อมลงพื้นที่ที่โคราชค่ะ

มานั่งรออยู่ที่ลานอนุสวรีเท้าสุรนารีหรือว่าลานย่าโมค่ะ
นั่งตากแดดแล้วก็เอาแขนเนี่ยคล้องเกี่ยวกันแน่นหนา
ขวางทางขึ้นลานอนุสวรีเท้าสุรนารี
แล้วก็ป้ายกระดาษเขียนข้อความโจมตีด่าทอนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาทั้งในและนอกเครื่องแบบ
ตำรวจสันติบาลแล้วก็ทหารค่ายสุรนารีที่มารักษาความสงบเรียบร้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนายเนี่ย
ก็ต้องเข้าไปเจรจาพูดคุยหวานล้อมบอกว่าเออแบบเดินทางกลับเถอะอะไรอย่างนี้
แต่กลุ่มเยาวชนก็ไม่ยอมไปไหนก็เลยมีการเจรจาว่าถ้างั้นขอให้เขยิบออกไปนั่งข้างข้างได้ไหม
ไม่ให้ขวางทางเดินขึ้นลานย่าโมเจรจากันอยู่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
กลุ่มเยาวชนก็ยอมย้ายไปนั่งอยู่ข้างทางขึ้นนะคะก็ไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
ต่อมาตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาก็ได้รับแจ้งว่าคณะของพลเอกประวิตร ที่เดินทางมาด้วยเครื่องบิน
มาลงที่กองบินหนึ่งกองทัพอากาศนครราชศรีมาเปลี่ยนแผนแล้ว
ตอนแรกแผนความตั้งใจคือจะมากราบอนุสวรีย่าโมนี่แหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามีคนมารอตอนรับอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ก็เลยเปลี่ยนใจไม่มาแล้วนะคะ
ก็มุ่งหน้าไปที่ตำบลบันลังอำเภอโนนไทย
ไปติดตามสถานการณ์อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างเลย
แล้วก็มีแจ้งว่าเสร็จภารกิจแล้วเนี่ยค่อยจะมากราบศักระ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มาค่ะยกเลิกไป

ท่านผู้ชมครับส่วนที่บิ๊กตู่นะฮะ
น้ำมนตรีเมื่อวานนี้ไปตรวจสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่นนทบุรี

ตอนที่อยู่แถวท่าเรือตรงนี้

จังหวะนี้จะมีเจ้าหน้าที่รอปภอยู่นายหนึ่งนะครับ

รัฐมนตรีก็อยู่นี่ตรงนี้ฮะ
เหมือนกับท่านไปตบศีรษะเจ้าหน้าที่เข้า

อ่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
วันนี้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีนะครับ
คุณธนกรโฆษกรัฐบาลออกมาชี้แจงเรื่องคลิปนี้นะครับ
บอกว่าท่านนายกกำลังลงเรือที่ท่าน้ำนนทบุรี
เป็นเรื่องของความสนิทสนมระหว่างนายกกับลูกน้อง

ทีมงานใกล้ชิดทุกคนเนี่ยทั้งรอปภลูกน้อง
แล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนกับนายกเนี่ยนายกจะเอ็นดูเหมือนครอบครัว

บางครั้งก็แห่เล่นนะ
คุณธนกรบอกขนาดผมเป็นโคศกรัฐบาลนะ
ท่านก็ยังแกล้งตบหลังบ้างชกท้องเบาอยู่หลายครั้ง
เป็นธรรมดาของทหาร จะหยอกล้อกับลูก น้องบ้าง อ๋ อ
แต่ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนที่ให้ความสนใจติดตามการทำงานของท่านนายกมาโดยตลอด
โศกรัฐบาลก็เลยฝากแจ้งอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ที่มีเหตุการณ์ที่ว่าท่านนายกไปตรวจน้ำท่วมที่ชายภูมิ
แล้วหญิงสาวคนนึงนะเพิ่งคลอด จะออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านเนี่ย
ไม่มีเรือออกไปน้ำท่วมเป็นเมตร
ใช่ที่เพื่อนเขามาลงไงบอกว่าต้องเอาเรือยางพาออกไป
เรือที่จอดรอรับนายกเต็มเลยไม่มีใครเข้ามาช่วยใช่ไหม
เขาบอกให้รอก่อนรอขบวนนายกก่อนอะไรประมาณอย่างนี้
ขอยืนยันว่านายกไม่เคยสั่งห้ามประชาชนเดินทางข้ามถนน
หรือว่าออกจากพื้นที่โรงพยาบาลชายภูมิใช้เรืออะไรพวกนี้
ก่อนที่ขบวนรถของนายกหรือว่านายกจะมาถึงนะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีคำสั่งห้าม อ่าก็ชี้แจง

เราสนิทกันแต่ว่าเราไม่ต้องเล่นงานแบบนี้ก็ได้นะคุณภาคภูมินะไม่ตบหัวดิฉันนะ ไม่เอานะ